ที่จังหวัดปลาจีนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งจะรับตำแหน่งได้สิบสามวัน

เสียชีวิตในสภาพน้ำลายท่านฟูมปาก
ญาติญาติบอกนี่วางยาเนี่ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้ย ปั๊มปั๊มอยู่ นั่นใช่ไหม ที่เห็นดูข้างล่างดูข้างล่าง อ่านั่นแหละ
อ๋อปั๊มหัวใจอยู่ ปั๊มหัวใจกันอยู่โอ้โหดูดิ พยายามยื้อสุดๆแล้ว
โอ้ตกแล้วตกแล้วโอ้สัญญาณตกแล้ว
นี่แหละครับนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนวันอังคารครับ
คุณผู้ชมครับกู้ภัยเนี่ยเร่งปั๊มหัวใจนายโชคทวีปัญญา
หรือว่าผู้ใหญ่มดอายุสี่สิบแปดปีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ด
ตะบนหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ
ท่านนอนหมดสติในสภาพน้ำลายฟูมปากขออภัย
หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนบ้านระเบาะไผ่
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่ฮะภาพที่ท่านเคยปฏิบัติหน้าที่นะครับ
กู้ภัยเมื่อสักครู่และอันนี้คือภาพตอนลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน

ญาติไปรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกระเนธ
โดยมีรถกู้ภัยนำขบวนเพื่อเป็นเกียรติกับผู้ตายนะครับ

คือผู้ใหญ่ก็เคยเป็นอาสากู้ภัยมานานหลายปี
ทันทีที่ศพถึงวัดคุณผู้ชมนะครับ

ภรรยาคนที่สองครับของผู้ตายนะฮะ
ทำใจไม่ได้ครับทำใจไม่ได้ร้องไห้จนเป็นลมเลยฮะ หมอไหมมีพยาบาลไหม
แต่เราไม่ได้คุยกับท่านนี้แต่เราได้คุยกับภรรยาคนแรกนะครับ
ของผู้ตายเล่าบอกว่า ผู้ใหญ่มด
ผู้ใหญ่มดคนแข็งแรงนะนักข่าว ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ เออ
แล้วก็ไม่มีศัตรูแม่ปัญหากับใครก็ไม่มี

แล้วก็เป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูอยู่หลายปี
แล้วก็ไปลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนี่แหละนะครับ

สามีบอกว่าจะไปโต๊ะสนุกแต่ไปทำไมไม่ได้บอก

ก็เลยประคองประคองประคองจะไปหาหมอแต่ไม่ทันล้มฟุบ
แล้วก็น้ำลายฟูมปากครับน่าจะถูกวางยาเธอว่า

ใจเรื่องน้ำลายฟูมปาก อะ ใช่

ไม่มีเลย อืม
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทีมข่าวได้คุยกับพี่กู้ภัยผู้หญิง
เมื่อกี้ที่เห็นที่ปั๊มหัวใจ ได้คุยกับคนนั้น ครับ
ได้คุยกับคนนั้นก็เล่าบอกว่าตอนเข้าไปช่วยนะ

แล้วก็มีเสมหะปนเลือดออกมาแล้วก็เสียชีวิต

จากประสบการณ์ที่เธอเป็นกู้ภัยนะครับ
เหมือนคนถูกวางยานะฮะเหมือนคนถูกวางยา

อันนี้ต้องดูผลการชนะสูตรเธอบอกไม่ได้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีครับความคืบหน้าทางคดีตำรวจบอกว่า
ผลการชนสูตรเบื้องต้นนะเบื้องต้นก่อนนะ
เบื้องต้นระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจาก
หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ส่วนผลชนสูตรอย่างละเอียดคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ
คือถ้าญาติคล่องใจสาเหตุการตายก็ไปแจ้งความได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมเรื่องของสุขภาพ
ถ้าถามแล้วบอกว่ามีโรคประจำตัวไหม
บางคนบอกว่าไม่มีไม่มีเพราะไม่ได้ตรวจสุขภาพ
เมื่อวานเราสามคนได้ตรวจสุขภาพแล้วก็ใจตุ้ม
ต่อมเพราะเราจะได้รู้แล้วว่าเรามีโรคประจำตัวนะฮะ
พี่เบิร์ตแต่เมื่อกี้ผลชนสูตรเบื้องต้นบอกว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

แต่กู้ภัยบอกว่าตอนไปช่วยเหลือเนี่ยน้ำลายฟูมปาก

นั่นคือกู้ภัยนะครับรายงานจากประสบการณ์ที่เคยเห็น
มาเยอะว่าเคสแบบนี้มันคือมีกินสารสารพิษสารเคมีไป นี่
แต่ถ้าคล่องใจเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวจะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ